คุณผู้ชมคะพูดถึงการแถลงรายวัน
เอาอย่างช่วงที่มีโควิด สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
สบคแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวัน

ปกติเวลาที่เป็นวันหยุดยาวสงกรานเอ่ยปีใหม่เอ่ย
จะมีการแถลงตัวเลขเจ็ดวันอันตราย

ทีนี้ต้องไปดูนะคะว่าในทางจิตวิทยาจริงเนี่ย
มีผลไหมทำให้คนตระหนกไหมตระหนักไหม
แล้วก็เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นหรือเปล่า

เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับ

เมื่อตอนซีดสบคเขาแถลงข่าวรายวัน
มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเท่าไหร่
มีตัวเลขคนป่วยเท่าไหร่หายเท่าไหร่เสียชีวิตเท่าไหร่
ผมยังเคยคุยกับคุณหมอแท้จริงสิริพานิช
ซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
ผมเคยบอกว่าเอ๊ะคุณหมอน่าจะแถลงทำกรอบออกมา
คล้ายกับที่สบค แถลงมั่งจะได้ไหม
เผื่อคนเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยจะได้ตระหนัก
จะได้ระมัดระวัง จะได้ตื่นเต้น
เหมือนกับคนตื่นเต้นกับการตายจากโควิดบ้าง
เออปรากฏว่า ล่าสุด คุณหมอแท้จริงเอาแล้วครับ
ในฐานะเลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
คุณหมอเขาจะมีตัวเลขข้อมูล
แล้วก็ส่งไลน์ส่งเข้าไปในเฟซบุ๊ก
ให้ใครต่อใครได้อ่านว่า
วันนี้ เราเจออุบัติเหตุประจำวันเท่าไหร่
มีคนเสียชีวิตเท่าไหร่
ยอดรวมสะสมมาตั้งแต่ต้นปีเท่าไหร่
ผมจะให้ยกตัวอย่างให้ท่านได้ดูนะ
เอาวันที่ เอาวันที่ตายมากก่อน

มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน หกสิบเก้า คนครับ
แล้วคุณหมอก็ทำตัวเลขให้เห็นข้างล่างเห็นไหมฮะ
ยอดสะสมตั้งแต่ต้นปี หกพัน กับ ยี่สิบหก คน
ทีนี้ มาดูวันที่ ที่ตายน้อย
วันที่ตายน้อยเนี่ย ตายสิบแปดคน ตายสิบแปดคน
แต่จริงแล้วเนี่ยมีวันที่ตายกว่าน้อยกว่าสิบแปดคนก็มีคือสิบสี่คน
แต่เอาวันนี้ก็แล้วกัน ตายสิบแปดคน
ยอดสะสมมาตั้งแต่ต้นปี
อันนี้เพราะว่าผมไม่ได้เรียงลำดับนะ
แต่เอาว่าวันตายมากกับตายน้อย
แล้วล่าสุด ของเมื่อวาน

ตายสามสิบสาม ตายสามสิบสามคน
สะสมตายมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
กับสี่สิบสองคน
ตัวเลขที่คุณหมอส่งมาให้ดูเนี่ยมันบอกอะไรเราครับ
บอกว่าผ่านไปหกเดือนหรือครึ่งปีเนี่ย
คนตายจากอุบัติเหตุบนท้องถนนไปแล้ว เจ็ดพัน กว่า

ฉะนั้นถ้าไปถึงปลายปี
ถ้าเป็นสถิตินี้ก็แปลว่าอีกหกเดือนเนี่ย
จะมีคนตายประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
แล้วสิ่งที่หมอแท้จริงบอกก็คือว่า
คนเนี่ยคนที่ตายทันทีนะ
แต่ว่าโดยสถิติแล้วเนี่ยคนที่บาดเจ็บสาหัส
ไปตายที่โรงพยาบาลเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ
ของคนที่ตายบนบนท้องถนน

ปีหนึ่ง หนีไม่พ้นหรอกครับ
ตายเพราะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยสองหมื่นคน สองหมื่นคน
ตัวเลขสองหมื่นคนเนี่ยยืนกันมาอย่างนี้หลายปีแล้ว
ถามว่าเห็นตัวเลขเหล่านี้แล้วท่านคิดยังไงครับ
คนตายบนท้องถนน สองหมื่น คนต่อปี

แต่ตายเพราะโควิด วันละคนสองคน
คนตื่นเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมือง
อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูเท่านั้นแหละ ว่า

ทีนี้ถ้าดูในการทำงานของภาครัฐได้ถามว่า
ที่ผ่านมาภาครัฐให้ความสนใจกับการป้องกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไง
ก็ทำได้ในระดับหนึ่งครับ
แต่ทำแล้วมันก็ไม่ลดมาก
ทำแล้วก็ ก็มีความรู้สึกท้อแท้
ทำแล้วก็มีความรู้สึกว่า อยู่ไปนานๆก็ชิน
สิ่งสำคัญคือ นอกจากภาครัฐจะเอาจริงเอาจังแล้ว
ทัศนคติของคนครับ
คนที่ป้องกลัวตายเพราะโควิด
กลัวติดเชื้อเนี่ยเห็นไหมครับ
ออกจากบ้านต้องใส่หน้ากาก
เดี๋ยวนี้ใส่กันทุกคนใครไม่ใส่ไม่ได้
เพราะกลัวต้องใส่หน้ากาก
ทั้งที่การใส่หน้ากากเนี่ย ไม่ได้ออกเป็นกฎหมายนะครับ
เป็นการขอความร่วมมือแต่ทุกคนก็ต้องใส่
พ่อแม่เห็นลูกไม่ใส่พ่อแม่ก็เป็นห่วงต้องให้ต้องบังคับให้ใส่
ลูกจะออกจากบ้านพ่อแม่จะถามว่าใส่หน้ากากอนามัยหรือยัง

ลูกจะออกจากบ้าน ไม่ใส่หมวกกันน็อก
พ่อแม่เฉยๆครับ ถ้า

เป็นกฎหมายมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ว่าต้องสวมใส่หมวกกันน็อกเวลาขี่จักรยานยนต์
แต่ว่าคำถามก็คือว่า ใส่กันมากน้อยแค่ไหนครับ
เวลาเขาไปทำผลสำรวจ
เกือบครึ่งของคนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก

เอาถามว่า ทำไมเขาไม่กลัวกฎหมาย
พูดกันไปก็พูดกันมาก็มาลงตรงที่ว่า

ก็เพราะว่าเจอเจอด่านไม่สวมหมวก
จ่ายไปร้อยเดียวก็ผ่านได้

อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้คนก็ไม่กลัวกฎหมาย
เหมือนกับว่า เมาแล้วขับเป็นอุบัติเหตุ
เป็นเรื่องสำคัญให้เกิดอุบัติเหตุ
ทำไมคนยังเมาแล้วขับอยู่
ก็เพราะว่า กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์
การปฏิบัติหน้าที่ไม่ตรงไปตรงมา
พอขับกินเหล้าเมาขับรถ
พอจะถึงด่านก็เจรจากัน

ไม่ต้องเป่าอ้าวผ่านได้
คนก็เลยมีความรู้สึกว่า

เจอด่าน เดี๋ยวก็จ่ายเงินก็จบ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ก็เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก

อันนี้เพราะว่าทัศนคติก็คือว่า

บ้านเราเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้
สุดท้ายพอแก้ไขอะไรไม่ได้มันก็รามือไปเอง
เราปล่อยให้คน เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนโดยไม่ควร
เพราะว่าเมาแล้วขับ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องสวมหมวกกันน็อก
ตายกันปีหนึ่งประมาณสองหมื่นนะ แต่เราบอกว่า มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม
เราก็ปล่อยกันไปตามยถากรรม เพราะเราไม่กลัว เราไม่ตระหนัก
ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า มันควรจะทำอะไรกันสักอย่างไหม
ที่จริงผมก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้มาหลายหนแล้ว เคยคุยกับหมอแท้จริงสิริพานิชก็หลายรอบ
คุณหมอเองท่านก็ท่านก็ไม่ท้อท่านก็สู้ต่อ เพราะท่านคิดว่า ถ้าท่านไม่สู้
ตัวเลข คนเจ็บคนตายบนท้องถนนจะต้องมากกว่านี้
อย่างน้อยเนี่ย ถึงลดลงมากไม่ได้อย่างน้อยก็เห็นว่า ถ้าไม่กินเหล้า สถิติจะลดลง
มีตัวเลขที่ชี้ให้เห็นอย่างนี้ครับ ตอนเจ็ดวันอันตรายเดือนเมษายน
ปีกลายปีหกสอง ที่เขาเรียกว่าเจ็ดวันอันตรายช่วงสงกรานต์น่ะ
คนตายบนท้องถนน
วันนั้นเนี่ยสามร้อยแปดสิบหกศพสามร้อยแปดสิบหกศพ
แล้วพอช่วงเดียวกัน หมายถึงว่าเจ็ด ปีนี้เดือนเมษาปีหกสาม
ตัวเลขคนตายเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หายไปสองร้อยห้าสิบหก ถามว่าทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่า ในช่วงเมษาของปีนี้ เขาห้ามขายเหล้า
เขาห้ามขายเหล้า คนขับรถดื่มเหล้าไม่ได้ เห็นไหมครับว่า
มันเป็นตัวแปรที่ทำให้ตัวเลข อุบัติเหตุบนท้องถนน หายไป
ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่ง ให้กำลังใจ
หมอแท้จริง ท่านก็ส่งตัวเลขมาให้ผมทุกวัน
ได้เอาตัวเลขเหล่านี้โชว์ ออกอากาศบ่อย
คนจะได้ตระหนักว่าวันหนึ่งที่ตายตั้งห้าสิบหกสิบศพ
ระวังอย่าให้เป็นลูกหลานเรา อย่าให้เป็นคนในครอบครัวของเรา
อย่างน้อยเนี่ยให้ระวังเหมือนกับการระวังติดเชื้อโควิดบ้างเนี่ย

หมอเขาก็เขาก็น้อยใจว่า แหมตอนติดเชื้อโควิด
ตัวเลขตอนนี้ก็ยันอยู่ที่ห้าสิบกว่า
แต่พอตายสักคนหนึ่งคนตื่นเต้นใหญ่
แต่ที่ตายบนท้องถนนวันหนึ่งห้าสิบหกสิบคน
คนมีความรู้สึกว่าชิน
คนรู้สึกว่าเอ้าก็เมา
คนรู้สึกว่าเอ้าก็ไม่ใส่หมวกกันน็อก
คนก็รู้สึกว่าเอ้าก็ประมาท

ฉะนั้น วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้ฟังว่า
เราควรจะ ระมัดระวังกันยังไง
เราควรจะให้ความสำคัญกันยังไง

เอาตัวเลขมาโชว์กันเฉยในวันช่วงเข้าพรรษา
ซึ่งจากนี้ไปคนก็จะงดดื่มเหล้ากันมากขึ้นแล้วครับ
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ

ยังไงก็เป็นเรื่องของการสูญเสียชีวิตเหมือนกัน
อยากให้คนไทยนั้นตระหนักอยู่ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ